อีกประมาณ ห้า วันครับ ชาวไทย ทั้งประเทศที่ร่วมลงทะเบียนกับกิจกรรม อืม
วันจริงเนี่ยสักประมาณบ่ายสามโมงของวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคุณผู้ชมนะฮะ
ซึ่งหลายหน่วยงานก็เตรียมความพร้อมทั้งการรถไฟเขาก็มีการจัดโบกี้
เป็นไบท์โบกี้ให้คนที่เอารถจักรยานจากต่างจังหวัดเนี่ยบรรทุกเข้ามา
แล้วก็เข้ามาในกรุงเทพมหานครได้นะครับ
ส่วน แอร์พอร์ต Link ก็ให้นำรถจักรยานทุกประเภทขึ้นรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต Link ได้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ
ไปดูที่การรถไฟแห่งประเทศไทยกันก่อนเขาจัดไบค์โบกี้ให้บริการฟรีสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมไบค์อุ่นไอรัก
คลายความหนาวนะครับในวันที่เก้าธันวาคมนี้ครับ
โดยให้นำบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงต่อนายสถานีและรับตัวโดยสารฟรี
เฉพาะขบวนรถที่กำหนดซึ่งจะพ่วงกับรถที่เดินอยู่ประจำทั้งสายเหนือสายใต้แล้วก็สายภาคตะวันออกครับ
เช่นเดียวกันกับรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรียลลิงก์ นะฮะ ให้นำรถจักรยานทุกประเภทเลย
ใครจะปั่นนะครับก็นำรถเนี่ยเข็นขึ้นไปแบกขึ้นไปใช้บริการได้ฟรีก็นำบัตรประชาชนนี่แหละ
ไปแสดงกับเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะที่บริเวณประตูพิเศษนะครับ
ข้างห้องจำหน่ายตัวโดยสารเพื่อที่จะลงทะเบียนเดินทางฟรีทุกสถานี
ตีห้าครึ่งไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ
พลตรีกฤษจันทรนิยมโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยก็ชี้แจงนะครับ
กรณีที่ผู้ลงทะเบียนรับสิ่งของพระราชทานไว้แล้ว
แต่ไม่สามารถเดินทางไปรับได้ในวันที่หนึ่งและสองธันวาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมนะฮะก็สามารถเดินทางมารับได้ที่อาคาร
สิบห้า กองบัญชาการกองทัพไทยถนนแจ้งวัฒนกรุงเทพมหานคร
ในวันที่ หก และ เจ็ด ธันวาคมนี้ แปดโมงเช้าไปถึง สี่โมงเย็น
หรือต้องการสอบถามว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรรับได้อย่างไรก็โทรศัพท์ไปนะครับ

ห้า หรือว่าสายด่วน หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ